ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่นี่หน่อยค่ะ
จะนึกถึงความแบบสะดวกสบายมากขึ้น

ที่นี่ทางภูมิกับบอกว่าอย่ามา

แต่ถ้าคุณไม่จำเป็นคุณอย่ามา

ห้องขังค่ะที่สพที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
สพท่าฉางอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานี
แล้วจะบอกว่าที่นี่เป็นโรงพักเก่าแก่
อายุกว่าสี่สิบสองปีแล้วนะคะเห็นลูกกลงสีแดงไหมใช่ฮะ

มีการตกแต่งใหม่นะคะสำหรับห้องขังให้สะอาดขึ้น
ดูวินเทจขึ้น ดูวินเทจด้วยเหรอฮะ

เพื่อให้ ใช่เพื่อดูแลสุขภาพใจสุขภาพกายของผู้ต้องหา พื้นดี
นี่ไงนี่นะคะอาคารภายนอกยังคงเป็นอาคารไม้เก่าแก่เช่นเดิม
แต่ว่าข้างในเนี่ยตกแต่งใหม่ นะคะ
การปรับปรุงห้องใช่การปรับปรุงห้องขังครั้งนี้ค่ะ
เพราะว่าโรงพักอยู่คู่กับที่นั่นมานานแล้วนะคะ
ตั้งแต่เปิดทำการทำให้สภาพของเดิมค่อนข้างซุดโทรมค่ะ
ก็เลยมีแนวคิดในการปรับปรุงห้องขังให้ดีขึ้น ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรีผู้กำกับการสพท่าฉางบอกว่า
ที่ตัดสินใจปรับปรุงห้องขังขึ้นเพื่อให้เกิดความแข็งแรงในการคุมขัง
รวมถึงที่สภาพที่สะอาดด้วย
แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันการทำร้ายตัวเองของผู้ต้องหา
แก่การคุมขังดูแลสุขภาพป้องกันการเกิดโรค
เหมือนช่วงเหมือนช่วงโรคโควิดสิบเก้าระบาดที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็พร้อมกับสร้างสุขภาพจิตที่ดีให้แก่ผู้ต้องขังลดอาการเครียดด้วยค่ะ
เวลาผู้ต้องขังถูกคุมขังแบบนี้ถ้าห้องมันไม่สะอาดไม่น่าอยู่

เป็นข่าวบ่อยผู้ต้องขังผูกคอตายอยู่ในห้องขังอะไรแบบนี้นะ
ภูมิกับการก็เลยบอกว่าอยากจะปรับปรุงซะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ห้องขังสะอาดปรับปรุงเป็นแนววินเทจสวยงามแบบนี้
แต่คุณอย่ามานะคืออย่าทำผิดกันเลย
ไม่ได้อยากให้มานะคะไม่ได้อยากให้มาใช้บริการอะไรแบบนี้นะคะ
แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่ามันจำเป็นใครที่ต้องไปอยู่ก็จะได้สบายใจ
ลดแรงเสียดทานลดแรงกดดันต่างที่ต้องไปอยู่ในนั้น